ดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้เป็นเรื่องมาจากเพจดังจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเลยเพราะว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีในวงการผ้าเหลือง
นครสวรรค์อีกแล้ว ครับนครสวรรค์นะคะ
คือมีการเผยคลิปลับนะคะเป็นพระวัดดังเป็นเป็นเสียงเป็นคลิปนะคะ
บอกว่ามีพระวัดดังล่อลวงสามเณรไปล่วงละเมิดทางเพศในกุฏิกลางดึกค่ะ
นี่แหละค่ะกรณีแฟนเพจสหพันธ์นักเรียนนครสวรรค์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
ผ่านทางแฟนเพจออกมาร้องเรียนให้วัดชื่อดังในจังหวัดนครสวรรค์ชี้แจงค่ะ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากแหล่งข่าวบอกว่ามีสามเณรรูปหนึ่งเคยบวชเรียนที่วัดออกมาเปิดเผยว่าเคยถูกพระ
ซึ่งเป็นครูสอนในโรงเรียนพระปริยติธรรมล่อลวงไปละเมิดทางเพศในกุฏิช่วงกลางคืน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมาและน่าจะทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปคุยกับตัวแทนสหพันธ์นักเรียนนครสวรรค์บอกว่าไม่สบายใจอยากให้ตรวจสอบ
มีคลิปเป็นเสียงของสามเณรที่แอบบันทึกระหว่างถูกพระรูปหนึ่ง
ซึ่งจากข้อมูลที่ได้เนี่ยพระรูปนี้มีชื่อนำหน้าด้วยคอควายนะคะเป็นพระครูปริยติธรรมปรริญญาหก
มีตำแหน่งและการศึกษาค่อนข้างสูงในวัดอยากให้ทางวัดเนี่ยเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ
จากนั้นเขาก็นำหนังสือร้องเรียนไปยื่นต่อผู้ช่วยเจ้าอาวาสและวัยยาวัชกรวัด
พอไปถึงทางวัยยาวัชกรไม่รับหนังสือร้องเรียนเพราะว่ามองว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
และขอให้ระบุให้ชัดเจนว่าเป็นใครแล้วก็ให้ส่งคลิปนี้มาเลย
จะได้ตรวจสอบให้อย่ากล่าวหากันลอยให้เหตุผลแบบนี้นะคะ
ส่วนพระครูสุธีโพธาพิรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ให้ข้อมูลบอกว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่เคยได้ยินว่ามีพระในวัดเคยกระทำ
ล่วงละเมิดทางเพศสามเณรอย่างที่เป็นข่าว
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
มีประเด็นมาอย่างนี้มาบ้างมั้งไหม เพราะว่าเราก็ เราก็ไม่ได้ไปมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็จะไปก้าวเขาก็ไม่ได้ ไม่ถูกต้องถ้าเรารู้เราก็จะจัดการจัดการโดยเหตุขาดเลย แต่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องแน่นอน ไปฟังหนึ่งในสามเณรที่บวชเรียนวัดแห่งนี้มาสองปีค่ะ
เปิดเผยบอกว่าปกติแล้วอาคารนอนของสามเณรกับพระสงฆ์

แล้วตอนสี่ทุ่มพระพี่เลี้ยงก็จะเดินตรวจ
สามเณรเอาโทรศัพท์มาฝากไว้และเข้านอน
ซึ่งเท่าที่อยู่มาก็ไม่เคยเห็นหรือได้ยินข่าว
ล่วงละเมิดทางเพศเนรแต่อย่างใดนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองค่ะ
สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับเจ้าอาวาสวัดค่ะ
โดยบอกว่าทางสำนักพุทธไม่นิ่งนอนใจเมื่อเห็นข่าวนี้
แล้วก็อยู่ระหว่างสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางวัด

ก็จะรีบดำเนินการลงโทษทันทีค่ะ